อีกหนึ่งเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะคะ
ก็คือมีเด็กหญิงวัยสี่ขวบเนี่ย
น้องเขาก็ขี่จักรยานเล่นหน้าบ้านเป็นประจำ

เป็นสุนัขที่อยู่บ้านติดกันข้างบ้านกันเลย
หลุดออกมาแล้วก็กัดน้อง

เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในซอยบ้านหลังหนึ่ง
อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิค่ะ

ที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งเหตุเลย

มีกองเลือดจำนวนมากยาวเป็นทางลงไป

ใกล้กันก็มีรถจักรยานเด็กผู้หญิง

ธัญลักษณ์สัตลิศกุลอายุสี่ขวบค่ะ

และผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า

ตัวเขานอนดูทีวีอยู่ในบ้าน
อยู่ก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องดังมาก

พอเขาตั้งสติได้ก็รีบเอามีด

ไล่หมาทั้งสามตัวนี้ให้ออกห่างจากตัวเด็ก

ที่อยู่ใกล้กันกับบ้านน้องนี่แหละ

ส่วนที่ศีรษะบริเวณโหนกแก้ม
ก็มีรอยกัดกระชากจากหมาทั้งสามตัว

ช่วงจังหวะเกิดเหตุคุณยายกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ในเรื่องของคดีหลังจากเกิดเหตุนี้เนี่ย
ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบนะคะ

ก็ยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบด้วย

เดินออกมาไม่ถึงยี่สิบเก้าก็ถึงแล้ว

เจ้าของบ้านนั้นก็ยังเคยมาหยอกเล่นกับน้องอยู่ทุกวัน

แต่ยังไงก็ตามอยากให้ออกมาพูดคุยกันบ้างถึงเรื่องที่เกิดขึ้น

แล้วก็เชิญตัวพยานมาให้ปากคำ

นายปียนัทแดงสร้อยอายุยี่สิบเจ็ดปี

เบื้องต้นแจ้งข้อหานายปียนัทหนึ่งข้อหา
คือควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้าย
ปล่อยประละเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปโดยลำพัง
ประการที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์
ข้อหานี้ระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

ซึ่งสืบได้ว่ามีการประมาทต่อเหตุ
ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีกด้วย

ก็จะมีการเชิญคู่กรณีมาตกลงกันอีกที

ทีนี้ทางเจ้าของหมานายเปียนัท

ตัวหนึ่งเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนพันธ์ไทย

อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้พันธ์ไทยเหมือนกัน

พุดเดิ้ลเนี่ยไม่ค่อยมีภาพลักษณ์ดุร้ายนะ

แต่นี่แหละค่ะคือเจ้าตัวการทั้งสามตัว
ที่ทำให้น้องต้องเสียชีวิตนะคะ
เจ้าของบอกว่าปกติล่ามโซ่เอาไว้ตลอด

ไม่รู้จริงว่ามันหลุดออกมาได้ยังไง

แต่ที่สำคัญคือน้องเสียชีวิตเลยนะครับ

ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าน้องขี่อยู่ในซอย

มันก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งกับลูกหรือว่าอะไรยังไงไง
ก็ต้องรอดูตำรวจเขาสืบสวนอีกทีหนึ่ง